หลังจากล้มป่วยหนักด้วยอาการมีเลือดออกปากและจมูกและในอวัยวะภายใน
เธอเสียชีวิตลงเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ ติดตามจากรายงานครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลบุษรันทองชูนะ คะ You make me love. You make my dreams come true. If I give my heart to you, would you never ever make me blue?
ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวทองชิว ลูกสาวคนกลางของครอบครัวน้ำตาลบุษรันทองชิว
หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชได้เพียงสองวัน
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากผลกระทบของภาวะสมองบวม
จนเคลื่อนไปกดทับศูนย์ควบคุมการทำงานของหัวใจและปอด
ส่งผลให้การทำงานในร่างกายค่อยแย่ลง
จนกระทั่งจากไปในที่สุด
สิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นถ้าปัจจัยที่ทำให้เกิดการบวมมันหายไป มันจะค่อยๆ สมองจะค่อยๆยุบบวมลงขึ้นเมื่อวานในช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่ม ที่เกิดเหตุการณ์คืออยู่ๆความดันเริ่มตกลง
เอ่อเริ่มต่างๆเริ่มแย่ลงรวมทั้ง
คุณน้ำตาลก็ กลับไป

เมื่อตอนเวลาประมาณสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ในสิ่งที่ทำแล้ว
โดยครอบครัวได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวยืนยัน

และตัดสินใจให้ทีมแพทย์ตัดชิ้นเนื้อบางส่วนไปศึกษา
หวังให้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคน
ที่ส่งให้น้ำตาลและครอบครัว
เรามีการสอดกล้องผ่าตัด
แล้วก็เอาชิ้นส่วนที่อันตราย
ที่น่าจะเป็นต้นเหตุของสาเหตุเนี่ยตัดออกไปแล้ว

หลังจากตัดชิ้นส่วนตรงนั้นไปแล้วนะครับ
ว่ามันคืออะไร

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นต่อไปนะครับ

ก็คือเหมือนกับแม่อยู่ได้พี่พึ่งก็ดูแลแม่ได้
ก็คืออยากให้เขาแบบหมดห่วงหมดกังวล
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกนั่นที่แบบว่าเออติดตามข่าวน้อง

จนกระทั่งถึงพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
มีพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้
อาลัยต่อการจากไปของดาราสาว
ทุกคนบอกว่าแม้จะเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก

ไปถึงรอยยิ้มที่สดใสของน้ำตาลจะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป ผมพูดไปตั้งแต่วันวันที่น้อง ยังยังมีชีวิตอยู่ครับ
ว่าพี่มอสมาเยี่ยมนะ
แล้วก็น้ำตาลสู้ส่งน้องไปสวรรค์
นะครับแล้วก็ให้น้องหลับให้สบาย

ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะตอบทุกคนยังไง
แต่คือเรา รู้สึกแบบแย่ค่ะรู้สึกแย่
น้ำตาลเป็นคนที่สดใสล่าเริง

เรียนกับน้องตั้งแต่ตอนน้องอยู่ม๒

นอกจากสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ย

ก็อยากให้น้อง ไปอยู่ในที่ที่ภพภูมิที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ให้เขาหลับให้สบาย
อยู่ในฟ้าน้อ